นี้ว่าการเต้นเนี่ยที่เราเต้นกันได้ทุกวี่ทุกวันไม่ได้กินอะไรมาแต่เรามีจังหวะในหัวใจ
คือถ้ามีดนตรีในหัวใจอะไรก็สามารถทำให้เรานั้นเต้นได้

แบตหมดให้เดินหาปลั๊ก
แต่ถ้าขาดความรักให้เดินมาหาเขานะตัวเอง
ไอ้ท่อนแรกไม่ได้ฟังเลย
เสียงหัวเราะ
แล้วเดี๋ยวคุณดู turntable ของเขาเป็นไง
มันใช่เครื่องเล่นสำหรับดีเจเหรอ?
อุ้ยมันแปลกใหม่มากนะคะ ก็เหมือนนะ

คือเล่นไปเล่นมาถ้าเสื้อผ้ามันสกปรก

จริงนะคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกแหละ
ไม่ว่าจะยังไงซะคุณมีอะไรก็ตามที่อยู่รอบตัว
แต่ถ้าในหัวใจของคุณมีจังหวะที่เป็นดนตรี
ก็เอามาเล่นเอามาสร้างความสนุกสนานได้แบบคุณพี่คนนี้ได้ตลอดเวลา
นี่ถ้าหากว่าเราใช้จินตนาการเราก็สามารถเป็นอะไรก็ได้

แล้วก็สามารถเต้นได้ยกได้แบบนี้

ไม่เช็คหนี้แล้ว
คนจะมีความสุขคุณชนะทำอะไรก็ได้